ผู้ชายในฝันวันนี้พบกับศิลปินหนุ่มรุ่นใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องเจ้าชู้ตัวพ่อ ปังปกาสิทธิ์
สาวๆคนไหนได้ยินชื่อ มีวันทุกคน
วันเนี้ยเขาจะมาเผยท่าแท้เอ้ย เผยตัวตนอะไรบ้าง

ขอต้อนรับผู้ชายในฝันของเรานะคะ พี่ปังประกาศิตค่ะโอ้ โห

อันนี้ฝันเหรอครับฝันของใครครับ
ผู้ชายในฝันของผู้หญิงบางคน

หลายคนนะเขาชอบผู้ชายเจ้าชู้พี่ปัง
ใช่แล้วเราก็รู้สึกดีใจมากที่พี่ปังมาในวันนี้
เรียกได้ว่า พี่เนี่ยนะผ่านศึกสังเวียนมาเยอะมาก
วันนี้แหละวันนี้พี่ต้องมาเปิดโปงทุก อย่าง ยินดีอ๋ อม

รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มาอยู่ข้างๆกับสาวสวยสองคน
บอกว่าสองคนนี้เป็นคนที่สวยที่สุดในประเทศไทยอีกสองคนเลยล่ะ
โอ้โห ขอมงด้วยค่ะ ขอมง นะครับผม ครับผม ขอมงขอมง มงมงค่ะ ถามเลยดีกว่าไหมคุณน้อง

เดี๋ยวก่อนขอมงคืออะไรอะ อ๋อครับผมฮะ มงกุฎ นี่รู้สึกยังไงนะคะ กับคนให้ฉายาหนึ่ง เข้าบ้ากามประจำวงการ อ่าฮะ ขอบคุณมากครับ

เคยคิดที่จะแต่งงานบ้างไหมกลัวไหมคะ ก็ถาม

ไม่ได้คิดครับ แต่ว่า พี่โทษทีอายุเท่าไหร่แล้ว
จะขอโทษทำไมล่ะเขาถามสักขนาดนี้
ครับผมไม่ต้องขอโทษแล้วล่ะค่ะอะถ่ายดิ
เฮ้ยใจเย็นพวกกันด้วย ห้าสิบสอง สี่สิบแปด

พอแล้วครับอุ้ยจริงเหรอทำหน้าแบบ
อูหน้าน่าจะหกสิบแล้วอย่างนี้ครับผม
ตลกแล้ว แต่งงานไงพี่คุณแต่งงานได้แล้วไง ก็ไม่
มีใครเอา ก็ สมควร ก็สมควร จริงเหรอไม่แต่ไอเชื่อว่าพี่ก็คงไม่ขาดเรื่องความรักแน่ๆ ต้อง เรื่อง มาก ครับ เลือกมาก ไง เออเลือกมากเรื่องมาก อย่าเรียกเรื่องมาก
เลือกมากไม่ใช่เลยแต่ว่ามักมากครับผม
หมายถึงว่าชอบมากมักแปลว่า ชอบ ชอบมากชอบชอบผู้หญิงมากมาก คง พี่ชอบหมดเลยครับ อ๋อม ไม่เคยครับ ไม่เคยให้ใครรู้ครับผม อ๋อชอบชอบ ชอบแบบเออชอบ มากพี่เดี๋ยวก่อนชอบผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนไหม อ๋อเชื่อ ผู้หญิงหลายคนเหรอ ไม่ไม่ เคยคบซ้อนนะ อ๋อเห็นอย่างนี้ไม่เคยคบซ้อนเกลียดมากอะ แขกรับเชิญคนเนี้ยครับ พี่นี่ อ๋อมพี่บอกเลยแรกๆเจอพี่อะผู้หญิงจะบอกแหยะหยี อะ

ก็ฟอร์มหมาแก่เน่าๆทั่วๆไปครับผม
แล้วนี่คือชอบเด็กอย่างเดียวเหรอคะ เฮ้ยเอ้ย

นี่ขนาดบอกสนามบินน้ำยังบอกไม่ไกลอีก ไม่ไกลไม่ไกล

มีหนึ่งร้านอีกร้านอยู่ตรงสุคลทัศวรรค์

ไม่ชอบค่ะลิ้น ทานเผ็ดไม่ได้
ดีเลยที่ร้านมีอาหารจืดๆให้กิน

นี่ว่างๆก็ชวนแฟนไปกินที่ร้าน อ๋อ

คือผู้ชายคนอื่นเป็นไงผมไม่ทราบนะแต่ผมเป็นคนแบบนี้
เออครับผม เดี๋ยวขอกระดาษหน่อยได้ไหมอยากจะขอลายเซ็นพี่เขาอะ มันเลิศ แหม
ครับผม หยุดก่อนนี่แค่วันแรกนะคะที่มาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้

ยังมีอีกตั้งสองวันแล้ววันศุกร์แบบเต็มยาวเลย
จะบอกว่าไม่แน่คุณลองฟังดูดีคุณได้อะไรจากผู้ชายคนนี้เยอะ

เอาได้เทคนิคไง ผู้หญิง ก็ได้รู้ เทคนิค อะไรอย่างเงี้ยใช่ ไหม ครับ ผมเทคนิค ครับผม
ว่าแบบถ้าผู้ชายเข้ามาแบบนี้แปลว่ายังไงผู้ชายนี้ได้เลยตัวพ่อ
ใช่แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมนะคะสามารถไปดูย้อนหลังรายการได้นะคะ
ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาลเข้าไปร่วมเล่นเกมด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะวันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพี่

ไม่ต้องไปยังไม่ให้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาใหม่
โปรดติดตามตอนต่อไป